ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุบนท้องถนนทุกวันนี้
เห็นได้ชัดเจนนะครับหลักฐานจากกล้องหน้ารถหรือว่ากล้องวงจรปิดตามถนนเยอะแยะไปหมดเลยครับ
เรานำมาให้ท่านติดตามไม่ใช่ต้องการตอกย้ำความรุนแรง
แต่เพื่อเป็นอุทาหรณ์อย่างเช่นกรณีล่าสุดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ต้องเสียชีวิตลงบนท้องถนนที่เมืองไทย
เพราะว่าถูกจักรยานยนต์ที่ขี่พุ่งมาด้วยความเร็วพุ่งชนจนเสียชีวิตนะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายเสื้อขาวกำลังวิ่งข้ามทางม้าลาย
แต่แล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจังเสียชีวิตคาที่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งบนถนนสุขุมวิทขาเข้า
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
หลังเกิดเหตุกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานเข้าช่วยเหลือ
พบนักท่องเที่ยวชายชาวรัสเซียอายุ ห้าสิบสอง ปี นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตกลางถนน
ห่างออกไปประมาณ เจ็ดสิบ เมตร พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาวล้มคว่ำอยู่
โดยมีนางรำพึงเทพวารินอายุ สามสิบเก้า ปีคนขับขี่
และนางสาวสุดารัฐแสวงสุขอายุ สิบเก้า ปีลูกสาวได้รับบาดเจ็บทั้งคู่
ก่อนเกิดเหตุแม่ลูกคู่นี้ขี่รถจักรยานยนต์จากพัทยามุ่งหน้าอำเภอสัตหีบ
พอถึงจุดเกิดเหตุผู้ตายวิ่งข้ามถนนเพื่อกลับที่พักในโรงแรมฝั่งตรงข้าม
แต่ไม่ทันมองรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วจึงเกิดเหตุเศร้าสลดขึ้น
กล้องจากหมวกกันน็อกของคนขับขี่รถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
บันทึกภาพขณะจอดติดไฟแดง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณแยกบางบอนสามกรุงเทพมหานคร
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่โพสต์คลิปนี้ระบุว่า
อุบัติเหตุดังกล่าวส่งผลให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
ส่วนเด็กสองคนอายุแปดขวบกับสองขวบ
ที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัสเลือดข้างในสมอง
แพทย์อยู่ระหว่างให้การรักษา

จะเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ในฝั่งของผู้เสียชีวิต

ก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะขี่ตามมาเป็นคันที่สี่
แต่กลับไม่โชคดีเหมือนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อนหน้า
ส่วนคลิปนี้ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบฝ่าสัญญาณไฟจราจรเช่นกัน
จากคลิปจะเห็นว่ารถที่อยู่ฝั่งซ้ายจอดรอสัญญาณไฟ
เพื่อที่จะกลับรถและเลี้ยวเข้าซอยขวามือ
โดยมีรถจักรยานยนต์และรถเก๋งสีขาวจอดอยู่ด้านหน้า

รถเก๋งสีขาวอีกคันที่ขับมาทางตรงชะลอหยุด
แต่รถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วกลับไม่ชะลอหยุด
พุ่งชนรถเก๋งสีขาวที่กำลังกลับรถ
หมุนคว้างปีนขึ้นไปบนเกาะกลางถนน
ก่อนที่คนขับรถเก๋งเปิดประตูลงจากรถ
และดูเหมือนจะไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก
ซึ่งสังคมออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์คนขับรถกระบะที่ไม่ชะลอความเร็วก่อนถึงแยก
พร้อมกับระบุแยกนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
เนื่องจากสัญญาณไฟจราจรเสียและเพิ่งกลับมาใช้งานได้ไม่นาน
อีกทั้งผู้ขับรถทางตรงมักจะขับมาด้วยความเร็วจึงทำให้เบรกไม่ทัน
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ที่เกิดเหตุพบศพนายจตุรงค์ระหงอายุ สี่สิบห้า ปี
พนักงานปรายศนีย์สาขาคีรีนคร นอนเสียชีวิตบริเวณปากซอยบ้านสวนสุขุมวิท สิบห้า
ในสภาพศพคอหักมีเลือดไหลออกมาจากบาดแผลที่บริเวณศีรษะจำนวนมาก
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับนายเรืองวิทย์บรรลือหารอายุ สามสิบสาม ปี
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
แต่หากทุกคนยังประมาทไม่คำนึงถึงกฎจราจร รวมถึงมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทาง
ต้องมีคนสังเวยชีวิตบนท้องถนนเช่นนี้ไม่เว้นแต่ละวัน